เออแล้วพี่รู้ไหมว่าถ้าโดนจับนี่คือเขาขู่จะเพิกถอนใบขับขี่หรือพักใช้ไป

เออใช่แต่ว่าทำไงได้เนี่ยเพราะว่า ไอ้รถคันเนี้ยผมออกมาก็เพื่อขับ Uber

แล้วกำลังผ่อนอยู่เนี่ยเพิ่งสามเดือนสี่เดือนเนี่ยแล้วถ้าผมหยุดไปเนี่ยผมจะเอาตรงไหนรายได้

ก็คือรายได้จากเนี่ยเอาไปผ่อนรถเนี่ย

ก็ถามว่าดีไหม ช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยดีนะเพราะรถคนขับมันเยอะนะ
เราขับทั้ง Grab ทั้ง Uber อ๋อ
ขับ Uber อย่างเดียว อย่างเดียวUber อย่างเดียว
แล้วสมมติสมมติว่า สมมติว่าโดนจับทาง Uber เขาจะช่วยอะไรเราไหมพี่ ครับ
เห็นเขาพูดนะว่า เขาจะอ่าเอาใบเสร็จมาเคลียร์ให้เขาได้
เขาจะเคลียร์ให้แต่ว่าเขาก็ต้องมีขั้นตอนของเขาเขาก็ต้องอ่า อ่าพิจารณาดูว่าเป็นจริงหรือเปล่า
โดนจับระหว่างทำงานหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่คืนให้แต่ผมว่า ถึงจะจ่ายให้แต่มันก็ไอ้ประวัติมันจะลบได้ไง
ใช่ไหมประวัติอาชญาประวัติอะไรที่ที่ที่ตำรวจเขียนว่า
เพราะมันเพราะเดี๋ยวนี้กฎหมายว่ากี่ครั้งกี่ครั้งแล้วจะ ยกเลิกใบขับขี่ ไม่ให้ใช้ตลอดชีวิตอะไรเงี้ย
เราก็ไม่ ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ต้องต้องต้องต้องผิดกี่ครั้งอะไรเงี้ยนะ แต่ แต่ถึงยังไงเราก็ไม่อยากให้เป็นยังเกิดปัญหาอย่างนี้นะ แต่เราก็ ยัง
ก็ก็ก็ต้องทำต้องขับต้องขับต่อไปอะ เพราะว่า ถ้าไม่ขับผมก็ต้องให้เขายึดรถไป
ก็เรื่องแค่นั้น อ๋ออันนี้คือพี่เกษียณแล้วใช่ปะ หาเกษียณแล้ว
ก็อันนี้คือเป็นอาชีพหลัง เกษียณ อ่า อาชีพหลักเกษียณ
มีอะไรอยากฝากถึงภาคภาครัฐไหมพี่ ก็ก็อยากฝากว่า ทำให้ถูกวิธีทำให้มันถูกต้องได้ไหม
เอ่อมีอะไรที่ให้ทางให้ให้ทาง Uber เขาจะทำให้มันถูกต้องได้เนี่ย
เกินไปแล้ว อืม ใช่ไหม ไอ้นี่ขนส่งอะ ผมฟังข่าวเมื่อวานแล้วนะไอ้ไอ้พอไอ้ผู้อะไรเขาเรียกอะ คนคนใหญ่ๆในขนส่งน่ะเขาบอกว่า ครับ
เขาจะใช้มาตรการม สี่สิบสี่เพื่อ ปราบ Uber ผมก็ยังว่า มันเกินไปหรือเปล่า ครับ